ไป ที่ เรื่องนี้กันสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ นั่งอิ่มนั่งอิ่ม อยู่
ก็เรียกว่าเป็นที่พูดถึงกันมาสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
กับกรณีที่ฮือฮากันไป

คือจากกรณีนะครับที่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ

คือพูดถึงในมุมที่ เกิดความเสียหายให้กับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ล่าสุดนะครับคุณบีน้ำทิพย์ก็ออกมาชี้แจง

เรื่องไทม์ไลน์หรือว่าอะไรต่างเนี่ยมันไม่ตรงสักอย่างนะฮะ
ที่น้องผู้หญิงบอกว่ารู้จักเดือนตุลาคม
จริงรู้จักครั้งแรกคือคือสิบแปดพฤศจิกายน

บีโพสต์โปรโมทใน ไอ จี ของตัวเองปกติ
พี่ผู้ชายเห็นก็เลยมาถามว่าจะสั่งได้ยังไง
บีเลยบอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวน้องส่งให้ฟรีไปลองกินก่อน
แต่ขอให้พี่เขาโพสต์ไอจีโปรโมทให้ด้วยนะ
เป็นการพูดคุยกันแบบปกติไม่ได้พิเศษอะไรเลย

ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ผู้ชายเขามีลูกอีกคน
เพราะไม่เคยเห็นพี่ผู้ชายเขาโพสต์รูปลูก

วันที่สองเมษายนที่บอกไปหาที่บ้านผู้ชาย

ไปจริงเนี่ยคือหลังจากวันนั้น

และมีพ่อแม่ของผู้ชายอยู่ที่บ้าน

วันที่สิบเมษายนยังอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ไปดำน้ำจริงคือวันที่สิบสาม
และขอโทษนะคะเสื้อดำน้ำยี่ห้อที่โดนกล่าวหา

ซึ่งคนดำน้ำเขาก็รู้ว่ามันซื้อกันได้
เรื่องยิงปืนที่หัวหินก็คิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไร
โตแล้วก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องต้องหลบซ่อน
ที่จะต้องแอบทำแล้วมีคนมาด่า
เพราะก็มากันสี่คนย้ำว่ามากลางวัน
มีเสื้อตัวเดียวที่ใส่ก็คือเสื้อที่อยู่ตรงเสาบ้าน
เพราะเสื้อตัวที่ใส่ไปบีทำน้ำกระชายขาวที่เป็นอะไรของเขาเนี่ยนะ
หกใส่เสื้อสีขาวของตัวเองนะฮะพี่ผู้ชายจึงให้ยืมเสื้อ
คุณพระดำอ่านหน่อยดิผมตามองไม่เห็นเลยเนี่ย จริง
ซึ่งผมก็บอกว่าอ้าวหนุ่มบ้ายังไงแล้วเนี่ยนะฮะ
หกใส่เสื้อสีขาวตัวเองพี่ผู้ชายจึงยืมเสื้อยืดให้แม่บ้านเอาเสื้อไปซักให้
เลิกกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จริง
จึงมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นหรือทำในสิ่งที่โดนกล่าวหาแน่นอน
การที่คุณทั้งสองคนเลิกกันจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่
มันเป็นเรื่องของคุณทั้งสองคนนะไอบีว่าอย่างนั้นนะครับ
อย่าโยนขี้แล้วให้ข่าวที่ไม่เป็นความจริง
อย่าเห็นการเอาคนที่มีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง
จะทำให้กระแสข่าวนี้มันดังนะคะ
เรื่องของพวกคุณก็ไปเคลียร์กันเอง

คือหลังจากที่เมื่อวานนี้คือทางคุณแฟนแฟนเก่าของปุ๊ก

ออกมาพูดออกมาทุกอย่างไล่ไทม์ไลน์

ใช่ค่ะขณะเดียวกันคุณฟลุ๊กเขาก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ระบุบอกว่าวันที่สี่มิถุนายน
ตามที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์ต่าง
กรณีคุณปอนอดีตภรรยาผม
ได้ออกมาให้ข่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณปอน
และมีส่วนพาดพิงถึงคุณบีด้วยนั้น
ผมขอเรียนว่าในเนื้อหามีหลายส่วนที่ไม่เป็นความจริง
และก่อให้เกิดความเสียหายให้แก่ผมและคุณบี
อย่างไรก็ดีเห็นว่าเป็นเรื่องระหว่างผมกับคุณปอนอดีตภรรยา
จึงไม่อยากตอบโต้ผ่านสื่อต่าง
เพราะนอกจากจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้ว
ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทุกฝ่าย
และผมจะหาโอกาสพูดคุยกับคุณปอนด้วยตัวของผมเอง
ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสขอโทษคุณบี
เรื่องของผมกับอดีตภรรยาไปกระทบ
หรือสร้างความเสียหายให้กับคุณบีซึ่งไม่รู้เรื่องราวด้วย
เรื่องนี้ไปขยายผลเพราะมันจะสร้างความเสียหายให้กับครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆและบุคคลที่สามอย่างคุณบีด้วยครับ นั่นแหละนะฮะนี่ก็คือจะเป็นข่าวทั้งหมดจากตั้งคุณบีก็ออกมาแล้วฟุกก็ออกมาแล้ว ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือถือว่าออกมาพูดใน ทุกมุม ทุกคนแล้ว ในทุกมุม
ทุกมุมก็คือในมุมของทางอดีตภรรยา นะคุณบีนะคุณฟลุ๊กก็ออกมาพูดหมดแล้ว
ถูกไหมครับก็เดี๋ยวลองไปติดตามตอนต่อไปว่าจะว่ายังไง
สวัสดี